เปิดปากกับภาคภูมิ เป็นเป็นภาพกว้างๆใหญ่
นะครับ แล้วก็ระหว่างสองก่อนวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยก็จะได้คุยกันว่าอะไรจะเป็นวาระที่เห็นร่วมกัน
แล้วก็วาระไหนที่ แม้ว่าอาจจะเสนอต่างไม่เหมือนกันแต่ว่าไปด้วยกันได้
พวกนี้ก็จะต้องเป็น ลำดับต้องจัดลำดับความสำคัญตามนี้นะครับ
แล้วก็สิ่งที่ต้องคุยก็คือจะลงรายละเอียดขนาดไหน
เพราะว่าสิ่งที่ก้าวไกลเสนอไปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ
ทั้งในแง่วาระนะครับทั้งในแง่รายละเอียดของสาระสำคัญ
ก็คิดว่าคงจะแล้วเสร็จภายก่อนวันที่ ยี่สิบสอง
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้

ยังมีจุดเปลี่ยนอีกมากมายหลังผ่านวันเลือกตั้งกันมา
ตัวเลขสอสอของซีกของพักเก้าไกลที่ได้สอสอมากที่สุด
แล้วก็รวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยนะฮะ
วันนี้เพิ่มเป็นสามร้อยสิบสี่เสียงนะครับ
เพิ่มมาจากเมื่อวานอีกหนึ่งเสียง
มีสามร้อยสิบสี่เสียงสสละ
แต่จะไปถึงการโหวตนายกเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะฮะ

รวมทั้งวันนี้กำลังมีกำลังมีการคุยกันเรื่องของการทำข้อตกลงร่วมของพรรคร่วมรัฐบาล
พักร่วมรัฐบาลเองเนี่ยจะสบายใจไม่สบายใจมากน้อยขนาดไหนประชาชน
หรือสวเองที่กำลังกังวลเรื่องที่ว่าเอ๊ะ รัฐบาลของพรรคก้าวไกลจะมีเรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่า

วันนี้คุยกันหน่อยนะฮะการเมืองไทยวันนี้ผมเชิญหัวหน้าพักร่วมรัฐบาลสองท่าน
ที่ต้องถือว่า มีพลังและมีบทบาทมากกับพักร่วมรัฐบาลที่กำลังฟอร์มทีมกันณขณะนี้นะฮะ
ก็คือพักเสรีรวมไทยและพักไทยสร้างไทยนะครับ
ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย

สวัสดีคุณหญิงสวัสดีท่านเสรีพิสุทธิ์นะฮะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่มาพูดคุยกัน
เอาเวลาเย็นเลยเห็นก้าวไกลบอก
เวลาที่เมื่อตอนปีห้าเจ็ดเขาประกาศเรื่องของรัฐประหารคอสชเลย
เรายังไม่แน่ใจเวลา เนาะก็ยังไม่ได้นัดเวลาครับ ยังไม่นัดเวลาน่า

แต่ก็คงจะให้กับใกล้กับสถานการณ์จริงที่ยึดอำนาจนะครับ
ก้าวไกลเองเขาเขาจะต้องส่งมาให้เราดูก่อน
หรือว่าเราก็ส่งไปให้เขาด้วยแล้วไปประกบกัน

ดูแล้วเพื่อที่จะเราแก้ไขไปไงครับ

จะต้องมีอุดมการร่วมกันในการทำงาน
ยังมีอุดมคติในการทำงาน
แต่ขนาดมีอุดมคติยังทำได้ขนาดนี้เลย ใช่ไหมฮะ
แล้วการทำงานของคณะรัฐมนตรี
กับพี่น้องประชาชนอีกเจ็ดสิบล้านคน

ว่าไปคนละทิศคนละทางไอ้นู่นนี่

คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียวกัน

แต่ต้องมีอุดมการในการทำงานร่วมกัน

ขยันดีไหม อ่า ดีไหมประหยัดดีไหม
ซื่อสัตว์ดีไหมเสียสละดีไหม
พึ่งตนเองดีไหมแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันดีไหม
ถ้า ทั้งคณะมตรีทั้งข้าราชการและพี่น้องประชาชนเจ็ด
ล้านคนเนี่ยมีอุดมการณ์ในการทำงานเช่นนี้
บ้านเมืองเจริญแน่ถูกไหมฮะ
มันมีเป็นข้อข้อข้อแต่ว่าท่านเสรีพิสุทธิ์มองว่า
มันควรไปเพิ่มเรื่องของอุดมการของพักร่วมรัฐบาล
ต้องเริ่มต้นก่อนถูกไหมต้องมีอุดมการ
ต้องมีอุดมการณ์ร่วมกันไง แต่มันไม่ได้ลงลึกเลยนะ ครับ
แต่เป็นเรื่องที่ผูกมัดไว้ต้องมีอุดมการร่วมกัน
ไม่ไม่ไม่เป็นข้อตกลงเหรอ เป็นข้อตกลงที่ชัดแจ้งเลยนะ นะครับ อืม
นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องอ่าที่จะลงไป นะแต่ไม่ใช่รายละเอียดนะ กว้างครับ

วถามใครๆถามเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มี

มาออกไทยรัฐทีวีนะคะตอนดีเบตว่าหนึ่งไม่ยกเลิกนะคะไทยสร้างไทยไม่ยกเลิก
อันที่สองก็คือเราไม่เห็นด้วยกับการแก้นะคะหนึ่งหนึ่งสอง มันเราก็ประกาศอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะ เรียนตรงๆนะว่าท่านสวทั้งหลายไม่ต้องกังวล
เสรีพิสุทธิ์คุณหญิงสุดารัตน์รับรองว่าไม่มีแน่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีในขั้นตอนนี้ไม่มีนะครับส่วนที่บอกอ้าวถ้าไม่มีแล้ว
แล้วพอเข้าสภาแล้วจะไปเสนอกันไหมมันคนละประเด็นกันใช่ไหมฮะ
คนละเรื่องกันตอนนี้เป็นการรับรองนายก มันไม่มีไม่มีก็คือไม่มี
แต่ถ้าเข้าสภาเป็นเรื่องของพรรคแล้วไม่ใช่เรื่องของพรรคร่วมแล้วใช่ไหมฮะ
พอเข้าสภาเป็นเรื่องของพรรคแล้วพรรคก้าวไกลสมมุติ จะเสนอนะ นะ ครับ
พรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยจะไม่เห็นด้วยก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเรา
จะแก้ไขหรือยกเลิกเนี่ยคือไม่เอาเลย ถ้าเสรีรวมไทยอะฮะ นะครับ
ยกเลิกเนี่ยไม่เอาแน่อยู่แล้ว ถ้าแก้ไขได้ไหม ยกเลิกไม่เอา
ผมเคยพูดตอนดีเบตหลายครั้งว่าต้องแก้ไข
ในแนวที่ว่าได้ประโยชน์ทั้งพระมหากษัตริย์ ได้ทั้งประชาชนนะก็เห็น
เพราะตอนนี้นะมันหนักไป
ตอนผู้ร่างกฎหมายสมัยก่อนนู้นที่ผ่านสภาอาจจะไม่ได้คิดรอบคอบนะ

ประชาชนเลยเลยเดือดร้อน
พูดตรงๆนะฮะเพราะดุลพินิจของตำรวจก็ดีอัยการก็ดีผู้พิพากษาก็ดีมันต่างกัน
บางคนอ๋อโทษสิบห้าปีนี่ก็เอาให้เต็มที่เลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็ควรจะดูให้เหมาะสม เหมาะสมไงก็
มาตราสามสองหก สามสองแปด ดูหมิ่นหมิ่นประมาท ประชาชนกันเองเนี่ยนะยังมีโทษถูกไหม
บอกนี่หมิ่นพระมหากษัตริย์ไม่มีโทษเหรอ มันต้องมีแต่โทษควรจะแค่ไหน ใช่ไหมโทษไง อืม
ผมก็มาดูแล้วว่าอาฆาตมาร้ายมันควรจะออกไปซะ
ก็เลยดูหมิ่นประมาทนะธรรมดา อัตราโทษอาจจะเหนือกับบุคคลนิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะแทนที่สามถึงสิบห้ามันก็อาจจะเหลือไม่เกินสามปี
อย่างเงี้ยนะครับมันก็เบาเบาลงก็ได้ทั้ง พระมหากษัตริย์ใช่ไหมได้
ทั้งพี่น้องประชาชนด้วยนะ ผมก็มีความเห็นเบื้องต้นอย่าง
ไม่เอาแต่ถ้าแก้ไขเนี่ยแล้วเป็นหลักการที่อยู่ในกรอบ

ส่งร่างมาให้พักร่วมดูแต่เขาบอกว่าเขาก็

ในส่วนสอสอของเขา มันก็มีคำถามกลับมาว่า

คุณก็เป็นพักร่วมรัฐบาลเป็นแกนนำพักรัฐบาลแล้วไปแก้ไขตรงนี้
ก็ต่างค่ะก็อย่างก็ขยายความจากที่ท่านเสรีพูดนะคะ
ถ้าสมมติว่าก้าวไกลเขาจะเสนอการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลนะคะที่
ที่จะเสนอ ใช่ โดยหนึ่งร้อยห้าสิบสองสสของเขา
ใช่แล้วก็อย่างที่ท่านเสรีพูดเมื่อสักครู่นี้ว่า เราสองพรรค ก็ มีสิทธิ์ที่ไม่เห็นด้วย
แล้วไม่ได้ยกมือถูกไหมคะครับอ่าค่ะ
ต้องมาทำด้วยกัน จะผลักดันด้วยกันอ่า อ่า อ่าอ่าใช่เราจะผลักดันไปด้วยกันนะในฐานะเนี่ยตอนนี้ เท่าไหร่แล้วเก้าพรรคเนี่ย อ่า
เราจะผลักดันการแขวน กฎหมายเกี่ยวกับใบอนุญาต หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับใช่
เราก็เสนอถ้าคนอื่นเห็นด้วยยกให้กับเรา
แต่ไม่เห็นด้วยมันก็ไม่ผ่านก็เท่านั้นเอง
พี่เสรีอาจจะมีอีกกฎหมายหนึ่ง
อย่างของเราเนี่ยมีกฎหมายสี่ฉบับเราค้างอยู่ในสภา

ว่ากฎหมายนี้มันดีสำหรับผู้ประกอบการตัวเล็กนะ
ยกเลิกแขวนหรือพักใช้ใบอนุญาต หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับ
เห็นด้วยกับเราหน่อยช่วยยกมือให้เราหน่อย

ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเห็นด้วยกันไหมแก่ประชาชน
ถ้าเขาเห็นด้วยกับกฎหมายนี้ของพรรคไทยสร้างไทยเขาก็ยกมือนะคะ
ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องยกมืออัตโนมัติถูกไหมคะ
ขณะเดียวกันกับกฎหมายการแก้ หนึ่งหนึ่งสอง
ก็แล้วแต่จุดยืนของแต่ละพักแล้ว
ว่าจะเป็นอย่างไรอย่างไทยสร้างไทยเราบอกเราไม่ไม่ไม่ยกเลิกเราไม่แก้
คือคือคงไม่สามารถที่จะเอากฎหมายที่จะเสนอ
หรือจะแก้ไขของทุกพักการเมืองเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ใช่ใช่แต่จะทำงานด้วยกันในฐานะรัฐบาล
ในฐานะคอรมอลยังไงเนี่ยอันนี้มาคุยกันได้
แล้วคุณก็ไปผลักดันเรื่องต่างๆที่อยู่นอกเหนือตรงนั้นไป อ่า ตามที่เราตกลงกัน
ตามที่อะไรที่เราตกลงกันเราก็ต้องทำร่วมกันใช่ไหมคะ
ว่าจะเห็นด้วยจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุน
อย่างไทยสร้างไทยแน่นอนเข้าไปเราก็ต้อง เสนอเราก็ต้องผลักดันสี่
กฎหมายที่เราไปส่งไปแล้ว พักใช้ใบอนุญาต หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับ
บำนานประชาชน สามพัน บาทมันซึ่งอาจจะคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราก็ไม่รู้
ทีนี้แหละครับเมื่อสักครู่ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็บอก
บอกว่าหวังว่าสวจะสบายใจเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว
ช่วงหน้ากลับมาถ้าดูตัวเลขณขณะนี้ทางซีกของรัฐบาลที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ย
เสียงสสยังขาดอีกหกสิบสองถึงจะถึง
เจ็ดหก โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกได้ ทั้งสองท่านคิดว่า สวเขาจะสบายใจหรือยัง
หรือจะผ่านไม่ผ่านอย่างไรอีกสักครู่กลับมานะครับ
ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะการเมืองไทยนะครับจากนี้ไปรัฐบาลของพรรคก้าวไกลที่เป็นแกนนำเนี่ย
จะไปได้แบบตลอดรอดฝั่งจนถึงขั้นโหวตนายกผ่านที่ประชุมรัฐสภาหรือไม่อย่างไร
เอาละชัดเจนไม่มีเรื่องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้ว

อย่างนี้คิดว่าทางสวเขาจะสบายใจขึ้นไหมฮะ
ต้อง พี่เสรีเพราะพี่เสรีไปคุยกับสวมา
นี่ไงเห็นไหมเมื่อวานท่านเสรีพิสุทธิ์บอกเนี่ย
ช่วยช่วยก้าวไกลคุยกับสวให้ได้ตั้งหลายคนแล้วได้หลายคนแล้วไหมฮะ
ยังไม่หลายแล้วครับเมื่อวานได้

แล้วหลังจากนั้นก็ประชุมมาไปออกรายการ
โหนกระแสไปอะไร ต่อเนื่อง
ที่ไปมาหลาย ต่อเนื่องเลยนะครับแล้ววันนี้ก็มารีบทำบัญชีทรัพย์สินน่ะ
จะต้องรายงานปปชเขาเพราะหาเสียงมาไม่ได้ทำเลย
วันจันทร์นี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือตอนที่พ้นจากตำแหน่งใช่ไหม

ต้องรีบทำใครก็ทำแทนไม่ได้นะครับ
เพราะเรารู้ของเราอยู่ก็ก็รีบทำแล้วก็มานี่แหละนะครับนะ
มานี่เลยเลยไม่ได้เลยไม่ได้ไปโทรหาสวต่ออย่างนี้
โทรฮะโทร เดี๋ยวจบรายการผมแล้วค่อยโทรต่อนะ
โทรสองคนเลยยังไม่ได้รับสายอยู่ หกสิบสองเสียงสวที่ขาดอยู่เนี่ย
หรือว่าทางซี่ของสอสอที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ย
ท่านเสรีพิสุทธิ์คิดว่าจะได้ไหมฮะอีกหกสิบสองเสียงให้ครบสามร้อยเจ็ดสิบหก
สสเนี่ยนะผมคิดว่าที่ไม่มาแน่ก็คือภูมิใจ
อันนี้เขาชัดเจนแล้วออกแถลง ชาติไทยพัฒนา
ถูกไหมฮะ เพราะว่าคุณท็อปวราวุฒิก็ให้สัมภาษณ์
ส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยนะ ผมเชื่อว่ามา เชื่อว่ามา หืม อะไรนะ
ประชาธิปัตย์ยี่สิบสี่เสียง ครับ เชื่อมาเมื่อวานผมยังต่อรองไว้สองหนึ่งเลย
หมายถึงว่ามามาแบบไหนครับคือโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกหรือว่ามาร่วมรัฐบาล
มาร่วมนะโหวตเฉยๆก็ไม่นั่นเพราะว่าพรรคนี้ก็เห็นเห็นอยู่มีประโยชน์ตรงไหนก็เอาตรงนั้นน่ะ
อุ้ย เดี๋ยว ใจเย็นท่าน เดี๋ยวจะ ไปไปพาดพิงพรรคเขา เอ้า ไม่อุ้ยอะเมื่อวานเมื่อ วาน ไม่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็คราวที่แล้วไง ก่อนตอนหาเสียงไงก็ไม่เอาเผด็จการ พอเลือกตั้งเสร็จ อ่า
ประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วท่านเสรีพิสุทธิ์พูดอย่างนี้แล้วเขาจะมาเหรอเผลอ
กำลังจะมาจะมาเขาเลี้ยวรถกลับ อ่า ก็ก็ไม่กลัวผมหรอก
ไม่ห่วงเขาเอาประโยชน์เขามากกว่า เชื่อผมที่พรรคนี้เป็นงี้
คราวที่แล้วไม่เห็นแล้วพอประยุทธ์จันทร์โอชาได้รัฐมนตรีว่าการกี่กระทรวงได้
รองนายกรัฐมนตรีช่วยกระทรวงได้ประธานสภาด้วย เห็นไหมมันคุ้ม
ผมอภิปรายบอกให้คุณอนุทินหรือคุณจุรินทร์ลาออกซะ ประยุทธ์จะได้ไปก็ไม่ลาออกจริงอยู่จนวา ครับ
ละหนึ่งเสียงถ้าประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลจริง อืม
อย่างที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอก ที่ขาดอยู่หกสิบสองลบไปยี่สิบสี่เหลือสามสิบแปด สามสิบแปดเสียงก็ต้องไปจากสวอย่างเดียวแล้ว ครับ
พักหนึ่งหนึ่งยังมีอีกมั้ง ก็เหลืออีกสาม สามสามพักสามพัก น้อยมาก สามพัก
ก็เหลือสามสิบห้าสมมุติเขาโหวตให้หรือชาติพัฒนากล้าโหวตให้ด้วยก็ยังเหลือสามสิบสอง
ตอนนี้ประกาศตัวก็มีมากพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็จะติดต่อไว้ที่ยังไม่ได้ประกาศก็มี
หรือยังมีเพิ่มอีกอะนะครับ นะมันใกล้แล้วสวไม่ควรจะมาต่อต้านอะไรหรอกนะ
มาช่วยกันนะพัฒนาประเทศชาติกันดีกว่า บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้มาแปดเก้าปีแล้วนะ นะครับ
คิดคิดว่าคุณพิธาได้เป็นนายกแน่ๆสำหรับท่านเสรีพิสุทธิ์มองว่าโหวตผ่านแน่
ผมว่าสู้กันให้ได้นะ นะครับ
คุณหญิงสุดารัฐแล้วฮะผ่านการเมืองมายาวนานเหลือเกิน
ก็ต้องยอมรับว่า มันยังมีอุปสรรคอยู่เยอะ นะคะในการเดินครั้งนี้
ก็ ต้องบอกว่า สิ่งที่ไทยสร้างไทยตัดสินใจ
ที่จะ โหวตเนี่ยนะคะ ในการเลือกนายกเนี่ยมันไม่ใช่มาเดี๋ยวนี้
เราได้ประกาศมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
ว่าเราจะสนับสนุนพรรคที่ได้รับฉันทานุมัติเป็นอันดับหนึ่ง ให้ เป็นนายก
เพราะว่า ตัว ดิฉันเองเนี่ย ดิฉันไม่อยากให้ประเทศชาติกลับไปสู่วิกฤตใดๆ
ถ้ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากหลักการ
หรือนอกจากคันลองคองธรรมเนี่ยแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย
ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ที่น่าเห็นใจที่สุดเพราะต้นทุนเขาเหลือบางเต็มทีแล้วชี
ในชีวิตนะต้นทุนชีวิตเขาเนี่ยมันบางมาก
ถ้าการเมืองยังแก้ปัญหากันเองไม่จบ
แล้วไปสู่ความ ก่อให้เกิดความขัดแย้งความวิกฤตเนี่ย

จุดยืนของเรามีมองแค่นี้เท่านั้นเองเราเลยคิดว่า

ว่าเอาละเราไม่รู้หรอกวันที่เราพูดประกาศออกไปว่าใครจะได้ที่หนึ่ง
แต่เราต้องการรักษาหลักการของประเทศไว้

รักษา ให้
คือพยายามผลักให้ประเทศเดินหน้าได้แล้วกัน
ว่างั้นเถอะนะคะไม่ใช่ต้องมีวิกฤตอะไรเข้ามาอีก
ดังนั้นเนี่ย ในวันที่เราได้ประกาศเราไม่ทราบหรอกว่าใครจะมาเป็น
ถึงแม้ว่า เกิดซีกรัฐบาลเก่าก็ได้
แล้วเราประกาศแบบนี้เราก็ต้องยกนะคะ

เราก็ต้องยกเพราะว่ามันมันคือสิ่งที่

มันเป็นหลักการที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าต่อ
และมันเป็นหลักการที่เราเคารพเสียงประชาชน

แสดงว่าเขาเห็นชอบตรงนั้น

เมื่อประชาชนเขาให้ฉันธานุมัติกับใคร

อันนี้คือสิ่งที่มันจะทำให้ประเทศเดินได้ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปขัดกับ ความต้องการของประชาชน
ดังนั้นถึงอยากจะฝากทางสวฝากทางทุกฝ่าย
เราเข้าใจดีอย่างไทยสร้างไทยเนี่ย
เราก็ชัดเจนว่าเรา รักษาชาติศาสตร์กษัตริย์นะ
แล้วเราก็ เรื่องมหนึ่งหนึ่ง
เราก็มีจุดยืนชัดเจนตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง
ว่า หนึ่งเราไม่ยกเลิกเราไม่แก้นะคะ
การที่เราพูดอะไรตรงไปตรงมากับชาวบ้าน
แล้วก็ทำตามที่เราได้พูดกับประชาชนไว้เนี่ย
มันเป็นสิ่งที่มันควรที่ต้องทุกคนต้องทำ

ถ้าเราเอาหลักการของสภาผู้แทน

เอาละตอนนี้กฎหมายบังคับว่ายังไงสวต้องร่วมโหวต
แต่ถ้าเกิดสอสอในสภาห้าร้อยคนเนี่ยสามารถยึดหลักที่ว่าใครรวมเสียงข้างมากได้ก็โหวตให้เขาเป็นนายกไป
ใช่ก็ทุกคนก่อนเลือกตั้งก็พูดอย่างนี้ทุกพักอะ
ทุกพักบอกอย่างนี้หมดแต่ถึงเวลาเนี่ย คุณหญิงสุดารัตน์ยืนยันเลยว่า
ต่อให้ณขณะนี้นะ ไม่ใช่ก้าวไกล หรือเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่ง
สมมุติ ถ้าเป็นภูมิใจไทยเขาได้อันดับหนึ่งแล้วเขาติดล็อกอย่างนี้
เขาติดล็อกเรื่องโหวตนายกไม่ได้เพราะว่าติดล็อกสวเดี๋ยวมันจะเดดล็อกเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันไม่ได้วันที่พูดเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าใครมาอันดับหนึ่ง
แต่หลักการของประเทศเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อเนี่ยมันต้องมี
แล้วถ้าเป็นพลังประชารัฐอันดับหนึ่งก็จะโหวตให้

อันนั้นเราพูดแล้วเราพูดแล้วว่าเราจะโหวตให้พรรคที่เป็นอันดับหนึ่งยกเว้น

อ่าที่ที่มีส่วนในการทำรัฐประหารเราไม่สนับสนุนให้เขาเป็นนายกต่อ

นั้นเราก็ชัดเจนเรามีจุดยืนอยู่แล้ว

ครั้งนี้เป็นภูมิใจไทยได้ ก็ต้องยกให้ยกมือให้ หรือเหมือนกับครั้งนี้ก้าวไกลได้ เราก็ยกมือให้แ ต่ แต่เรา ก็ยกมือ ให้แล้วข้อแต่ข้อแม้เรามีเหมือนกันอย่าง เช่นอย่างเงี้ยเอ่อเอ่อต้องไม่ใช่ เอ่อเอ่อสองคนนะ ที่ร่วมกันรัฐประหาอ่า อืม ถ้าเพื่อ ไทยได้ ก็ยกมือให้ อืม อืม ครับ รมาเป็น นายกอ่านะแต่พรรคไม่เกี่ยวนะเพราะว่า เราพรรคการเมืองเราให้เกียรติกับพรรคการเมืองว่าเขาเสนอตัวให้กับประชาชนเรา อืม
กัน อันที่สองก็คืออย่างเรื่องหนึ่ง
หนึ่งสองเนี่ยเราก็ประกาศชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะตอนนั้น
ไม่ได้รู้เลยว่า พรรคก้าวไกลจะสอบได้ที่หนึ่งนะคะ
คือคิดว่าหนึ่งหลักการของบ้านเมืองหลักการประชาธิปไตยมัน
มีครับสองหลักการของพักเราที่เราได้ประกาศไว้
ถ้าฟังจากคุณหญิงสุนรัฐก็คือยังมองว่ามันก็ยัง

อยากจะขอร้องอย่างนี้ค่ะว่า มันหนทางข้างหน้ามันก็ยังไม่ง่ายหรอกนะคะถ้า
ถ้าให้มองจากคนที่เคยทำงานการเมืองมานานนะคะ
แล้วก็เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยแต่เพียงแต่ว่า ทุกฝ่ายนะคะ
ทั้งสวทั้งพรรคการเมืองต่างๆ ท่านก็ได้เคยพูดอย่างที่ดิฉันพูดนี่แหละ
ว่าใครมาอันดับหนึ่งจะยกมือให้ซึ่งวันนั้นเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าใครจะมานะคะ
ก็อยากที่จะให้ รักษาหลักการและผลักดันให้มันเกิดการเดินหน้าประเทศได้นะคะ
อะไรที่เป็นอันตราย อย่างเช่นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
เราก็ต้องจริงจังในการที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ซึ่งอะไรที่มันเป็นอันตรายอีก อะ มาคุยกัน แล้วก็อย่าให้มันเกิดปัญหา
อะไรที่มันควรต้องรีบทำเช่นอย่างไทยสร้างไทยเนี่ย
อยากรีบทำมากเลยเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้ชาวบ้านเงี้ยเราก็ต้องรีบทำนะ คะ ครับ อืม
อยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ย เห็นกับประชาชน แล้วผลักดันเดินหน้าเขาทำได้ไม่ดี
ประชาชนตัดสินใจใช้กระบวนการในสภา ในการที่จะตรวจสอบเขา
ส่วนท่านเสรีพิสุทธิ์คิดว่าน่าจะไปได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
โดยเฉพาะได้เสียงของพักทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเติมด้วย
เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้าผมกลับมาถามต่อ
อยากถามท่านเสรีพิสุทธิ์เหลือเกิน เสรีมีไว้ลุย
ถ้าโหวตนายกผ่านตั้งรัฐบาลกันได้เนี่ยลุยอะไรก่อนดี
คุณหญิงสุดารัฐนี่คนเขาเริ่มถามถึงกันแล้วนะ
อยากให้นั่งกระทรวงนี้เหลือเกินอยากให้เป็นว่าการกระทรวงนั้น
อีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ
พูดคุยกันต่อนะฮะการเมืองไทยในช่วงเวลานี้
ถ้าผ่านพ้นกันไปโหวตนายกกันได้เรียบร้อยนะฮะ
ตามที่ฝั่งพักร่วมรัฐบาลที่จับมือกันอยู่เนี่ย
ก็คงจะมุ่งหวังไปทางนั้นอยู่แล้วนะครับ
ก็จะเป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลนายกคือคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ค่ะ

เสรีมีไว้ลุยเนี่ยในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเข้าไปลุยอะไรก่อนฮะ
เป็นประธานกรรมธิการปปชใช่ของสอสอ เอาสอสอไปตั้งสิบกว่าคนนะครับ ครับ
คราวนี้เหรอ มีโอกาสมาร่วมรัฐบาลใช่ไหม ประการแรกก็จะ ส่ง คดีที่คุณประยุทธ์ถวายสัตย์ไม่ครบนะ ครับ
ไปดำเนินคดีนะครับ ก่อนนะครับ อ่าก็ความจริงติดค้างไว้นานแล้วเนี่ย หืม เอานั่นก่อนเลยเหรอ
ความจริงผมในฐานะประธานปปชนะ ผมก็เชิญทั้งคุณประวิตรคุณประยุทธ์ใครๆมาชี้แจง ครับ

ก็เลยส่งศิระปรินาไพบูลย์เข้ามาถล่มผม ในการพิธีการอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหม
ผมก็ซัด ตายไปแล้วสองอีกสองก็รอปปชชี้มูลอยู่
อีกหนึ่งรปชชี้มูลอยู่นะครับ
ไปปปชดำเนินคดี ใช่ไหมฮะปปชก็ไม่ยอมรับผม ใช่ไหมฮะส่งเรื่องคืนผม
ผมก็ทำเรื่องให้พักร่วมลงชื่อก็ไม่ค่อยยอมลงกันอีก
ไม่รู้ไปกลัวอะไร มีพักไหนร่วมลง ตอนนั้นเสียงสอสอไม่พออย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ใช่ไหม แต่แต่คราวนี้เชื่อว่าเสียงสอสอพอแล้ว
อละพอละนะครับนะเดี๋ยวเปิดมาก็เริ่มได้เลย
เพราะร่างเดิมมันยังอยู่ เขาเขาจะไม่บอกว่าโอ้โห
พอเข้ามาได้อยู่ในอำนาจก็จะไปตามแก้แค้นแก้อะไรเขา
ไม่หรอกผมก็ไม่ได้คนแค้นเคินอะไรแต่ว่า เวลาลงพื้นที่นะ
พี่น้องประชาชนเมื่อไหร่จะจัดการประยุทธ์สักทีนะ ฝากจัดการหน่อยสิ อุ้ย
นะครับ ถ้าถามจะเลือกประยุทธ์ไหมไม่มีใครเลือกมีแต่ด่าทั้งนั้นนะครับเรียนต
อาจจะทำในฐานะอะไรต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรีไหมฮะ
หรือว่าเป็นเป็นตำแหน่งอะไรยังไงในคอรมอพอแล้วเป็นสอสอก็ทำได้
ครับครับ อยากนั่งดูแล กระทรวง สอสอก็ให้ทำเรื่องขึ้นมา
ให้สอสอก็ลงชื่อกัน คือแค่นี้เอง เรียนถามเรียนถามจริงๆนะ
ขออนุญาตถามกันแล้วกันนะ ตอนนี้เขามีข่าวเรื่องกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ได้จัดสรรกันแล้ว
เฉพาะพักใหญ่อย่างก้าวไกลกับเพื่อไทยอย่างพักของเสรีรวมไทยอย่างนี้
ได้หนึ่งเก้าอี้อย่างเงี้เขาเขาได้มาคุยไหมฮะว่าจะให้ เก้าอี้รัฐมนตรีไหม
ไม่มีไม่มีเลยนะนะครับ ไม่มีฮะ ยังไม่ได้คุยกันเลย
แต่เรามาร่วมเนี่ยเพราะเราเรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
เราจะสนับสนุนพรรคการเมืองที่ได้เสียงข้างมาก
นะครับให้เป็นรัฐบาลและหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรี
เราก็ทำตามอุดมการณ์ของเรา

ต่อรองต่อไปไม่มีประโยชน์หรอกครับ

ก็แล้วแต่ถูกไหมจะทำอะไรก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ
ก็ดูประโยชน์ของพี่น้องประชาชนพอแล้วนะครับ

ผมอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมฮะอยู่ไหนก็ดัง
คุณหญิงสุดารัฐไทยสร้างไทยหกที่นั่งสอสอ
คือคนก็บอกอยากให้คุณหญิงสุดารัฐ
นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเหลือเกิน
ยังไม่มีการคุยเลยค่ะ เรื่องตำแหน่งแห่งหนนี่
เหมือนกับท่านเสรีค่ะก็ ยังไม่ได้มีการอะไรคุยกันเลย ครับ
อย่างที่ ที่ฉันบอกไปตั้งแต่วันแรกนะคะ
คำพูดของเรา สัญญาประชาคมของเรา
ตั้งแต่ต้น เมื่อคุณพิธาได้รับฉันธามติ
ส่วนเรื่องของหลักการ
ต่อไปก็คือมันต้องมาคุยกันเรื่องของตัว นโยบาย
ตัวที่ว่า ถ้ามาร่วมกันแล้วจะทำอะไร
แต่หลายส่วนที่เราเราเป็นพักเล็ก
เราก็อาจจะ อยากผลักดันในบางเรื่อง
ถ้าไม่ได้จริงๆเราก็คงต้องพูดกับ ทาง พรรค ที่มาร่วมกันทำงานว่า
อย่างไรเสียเราก็จะขอผลักดันในนโยบายที่เป็นเรื่องหลักๆของเรา
ซึ่งเราก็มองอยู่สาม สามเรื่องใหญ่ๆ

ซึ่งเราเสนอกฎหมายเข้าสภาไปแล้ว

เราก็อาจจะต้องพูดคุยกันว่าว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งแห่งหน
เรื่องตำแหน่งนี่ ต้องเป็นเรื่องที่มาทีหลังสุดนะคะ
ถ้าเราตกลงการทำงานกันยังไม่ได้
ไปตกลงตำแหน่งอะแล้วถ้าได้ตำแหน่ง
แล้วก็ทำงานอะไรให้ประชาชนตามสัญญาไม่ได้

กระทรวงสาธารณสุขก็ดูแลได้นะ
ทีนี้เราคุยกันในเรื่องของถ้ามันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

แต่ทางการเมืองไทยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ

คุณพิธาโหวตไม่ผ่านเนี่ย คิดว่าควรเป็นไงต่อ

ถ้าคุณพิธาโหวตไม่ผ่านถ้าตามหลักการมันก็คงจะ

เพื่อไทยเขาก็คงเป็นแก่นำจัดตั้ง
ก็มีเสนอชื่อนายกสามคน
ถ้าฝั่งนี้ได้สามคนของเพื่อไทยสามของของก้าวไกลหนึ่งใช่ไหม

ถ้าเพื่อไทย เสนอได้สาม น่าจะเป็น
เขาตามหลักการก็น่าจะเป็นเพื่อไทยนะคะ
ที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลต่อ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าถ้ามันเดินตามคันรองนะ
คิดว่าจะเสนอซ้ำไหมควรจะเสนอซ้ำไหม
ก็คือเดี๋ยวก็พักไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์

มันมันพักต่อไปก็ต้องเป็นพักที่สองเลยฮะ
คือในในมุมของคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านท่านคิดว่า
ครับ อ๋อเลยฮะคือ คือคือนอกเหนือจากว่าเขาไปรวมเสียงแล้วกลับมา

อ่าว่าผ่านอย่างนั้นอาจจะทำได้
แต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยมันก็คงจะเป็นพักอันดับสอง

ใช่ งั้นเดี๋ยวก็ โหวตมาตลอดเนี่ยโหวตตลอด

แต่ว่าท่านเสรีพิสุทธิ์มองว่าถ้าถ้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ไม่ผ่านแล้วเนี่ย
ก็ควรจะให้อันดับอื่นไปแล้ว

แต่นอกจากว่าเขาไปรวมเสียงกันมาใหม่อะไรอย่างนั้นก็ว่าไป
นะว่าจะเสนอซ้ำเสนอได้ขึ้นอันนี้หลักการก่อนนะ
แต่จะทำไม่ทำไม่ทราบนะคะจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดไม่ทราบ
แต่เอาหลักการมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทย
เพราะว่าเป็นพักอันดับสองครับ
ซึ่งถ้าเพื่อไทยเขาจะไปดำเนินการในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
หรือว่าเสนอคันดิเดตนายกของเขาเพื่อให้โหวตใหม่เนี่ย ยัง ค่ะ
ยังอยู่ในกลุ่มนี้ไหมฮะกลุ่มที่คุยกันอยู่

ก็ต้องแล้วแต่เพื่อไทยนะก็แล้วแต่เพื่อ ไทยเขา ต้องแล้วแต่เขา นะฮะ
แล้วถ้าเพื่อไทยไม่ได้สมมุติ มีแคนดิเดตสามคนถูกไหมฮะ
คนที่หนึ่งไม่ได้ก็คนที่สอง สองไม่ได้คนที่สาม สมมุติไม่ได้
พอไม่ได้นั้นในฝากรัฐบาลมีใครไหมไม่มี

ถูกไหมฮะ ไม่ผ่านก็ไปคุณประยุทธ์แล้ว คือ มันก็ต้องว่ากันให้จบอะ
คือถ้าถ้าในมุมของท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยมองว่าควรจะเรียงลำดับตามพักไป

เป็นหลักการ ในการที่เขาจะไปจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมฮะ อืม

แล้วปัญหามันคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละค่ะที่ ควรจะต้องแก้ไขจริงๆ
เพราะว่าอุปสรรคปัญหาใหญ่ ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ สวนะคะ

อีกปี เดียว อำนาจโหวตนายก ร่วมด้วยก็อีก ปีเดียว นะคะ ค่ะ อำนาจอำนาจหมดแล้วค่ะ
แต่ปัญหาบริษัทใหญ่ก็คือแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ใช่ดิฉันกังวลจริงอันนี้พูดในฐานะ
คนที่มีประสบการณ์นะ แล้วก็ อ่า
จุดยืนตั้งแต่อยู่พรรคเดิม ก็หลังจากที่
ชนะที่หนึ่ง นะคะแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ยนะคะ
ดิฉันก็มุ่งมั่นทำเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่แก้เพื่อตัวเอง ไม่ใช่แก้มาเพื่อให้พักนู้นพักนี้ได้ประโยชน์
แต่มันต้องแก้หลักการ รัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพื่อให้ ประเทศชาติมันเดินหน้าได้
วันนี้เนี่ยแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยจะล็อกทุกอย่างไว้หมดเลย
ถ้าสมมุติว่า รัฐบาลใหม่ได้เข้ามาคุณต้อง
ต้องเดินตามนี้เลยคุณจะต้องแถลง แนวนโยบายต่อรัฐสภา
ถ้าคุณแถลงผิดคุณก็มีความผิดนะคะ
ต้องบอกที่มาของเงินให้ถูกต้อง
มันมีหลุมมันมีอะไรอะมันมีกลไกเยอะแยะที่จะจัดการรัฐบาล

แต่ถ้าได้เป็นรัฐบาลขึ้นมาแล้วต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
มันมันแก้รัฐธรรมนูญไม่ทันหรอกฮะยังไงก็ต้องเดินตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ก็ต้องต้องเป็นรัฐบาลที่ระมัดระวังที่สุดอะ
ถูกไหมคะแต่ตอนนี้ ควรจะต้องแก้ครับ
แล้วก็ ไทยสร้างไทยก็ขออนุญาตขายของสักนิดเนาะ
ก็เสนอมันไม่ได้ขายของเพื่อตัวเองขายของเพื่อประชาชนนะคะ
ได้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าสภาแล้ว
พอดีเราก็เสียงไม่ได้เยอะพอที่จะผลัก
นี่ไงช่วยช่วยสักหนึ่งเสียงได้ไหม

สำหรับการเมืองไทยได้ฟังมุมมองจากทั้งสองท่านว่าที่พักร่วมรัฐบาล

ขอบคุณคุณหญิงสุดารัฐครับขอบคุณค่ะท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลา

พบกันใหม่วันจันทร์หน้าฮะบ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง